ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
คนโพสต์เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงเป็นเจ้าของคลิป
เขาบอกว่ามีผู้ชายขับรถมาชนท้าย

แล้วมันเห็นชัดว่าผู้ชายคนนี้ขับมาชนท้าย

แถมโอ้โหตัวเนี่ยเหม็นเหล้ามากนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้แล้วเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ
คุณนะคะแต่อันนี้ของเรารถใหม่ต้อง
อันนั้นคุณมีมาแปดคันแต่เรามีแค่คันแรก เห็นใจผมบ้างเลยเหรอ?
เราไม่ได้ชนคุณนะคะ แล้วพี่รู้ได้ไงว่าผมชนพี่อะ มันดังปั้งเลย แล้วพี่ก็รู้ตัว
พี่ก็จอดพี่ก็จอดรถเพราะพี่ รู้ว่า พี่ชน ใช่ ผม ก็จอดไงเพราะว่าผมอยาก มั่นใจว่าเออพี่คิดว่าผมมั่นใจ มีกล้องใช่ค่ะเรามีกล้องหน้า กล้องหลัง ผมนับหนึ่งถึงสิบถ้าประกันพี่มาผมคุยถ้าพี่ไม่มาผมไม่คุยโอเคป่ะเราเรียก ประกัน เรียกประกันเดี๋ยวเรียกประกันเพราะมีกล้องหลังอยู่แล้วค่ะ เอาพี่มาเลยพี่มาเลย อยู่ตอนนี้มาแปดปีแล้วไม่เคยชนใครเลย แล้วอยู่ดีๆพี่แล้วถามว่าพี่ขับรถโง่ๆอย่างเงี้ย เรียกประกันเลย เราไม่ได้ชนคุณค่ะ โง่

เหยียบได้เป็นร้อยพี่ไม่ออกตัวเลย ไม่ค่ะ

ประกันค่ะ พี่ไม่เรียกคนมาหน่อยวะ เอ้าเราเราเราเจ้าถิ่น เออเราเจ้าถิ่นนะ เราเจ้าถิ่นไงเรากระทืบมาจบแล้ว

ใช่เดี๋ยวเราดูกล้องเรามีกล้องไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ได้อยากทะเลาะ ไม่ได้อยากทะ
พี่แต่พี่จะมาหากับคนจะมาหากินแค่เนี้ยนะ แล้วรอยพี่

ไปแทงกับใครมา พูดให้มันดีๆหน่อย

แล้วประกันอยู่ไหนอะครับ

ไปแล้ว

คือผู้เสียหายเขาเป็นผู้หญิงนะคะเป็นเจ้าของคลิปที่เขาเอาไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ค
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำสิบห้าพฤษภาคมซอยรัชดาสามสิบ
แยกที่ตัดกับซอยธรรมนูลนะคะซึ่งจะไปทะลุซอยลาดพร้าวยี่สิบสาม
แล้วก็เถียงกันอยู่ในคลิปอะค่ะตัวฝ่ายผู้หญิงที่เขาถูกผู้ชายคนนี้ขับมาชนอะนะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้แบบมีกลิ่นเหล้าด้วยอะแล้วก็พูดข่มขู่ว่า
เจ้าถิ่นบ้างอะไรบ้างนะคะ ครับ คือนอกจากจะไม่รับผิดชอบแล้วเนี่ยก็ยังทำให้คนที่ได้ดูคลิปเนี่ยต่างพากันหิวน้ำไปตาม

ไม่รู้เมาแล้วหิวน้ำหรือเปล่าแต่ว่าเจ้าของคลิปเขาบอกว่า
เขาปลอดภัยดีนะคะครับก็เสียหายนิดหน่อยสำหรับรถน่ะนะคะ
แต่ว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วว่าชนแล้วหนีอะค่ะ
ที่สอนอพหนโยธินก็ที่เหลือปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจ
แล้วก็บริษัทประกันก็จะดำเนินการต่อนะคะ
ส่วนกล้องหลังเนี่ยโชคดีนะเพิ่งติดด้วยนะคะ
คือชายคนนี้เนี่ยในคลิปก็ยังบอกชื่อนามสกุลตัวเองนะ
บอกว่าถ้าอยากเจอก็ไปเจอผมที่ปฐุมธานีอะไรแบบนี้นะ